ถีการทำมาหากินของแก๊งนางฟ้าตวดงัดที่จังหวัดกาลสินกันหน่อย
เขารวมตัวกันออกมาหาจิ้งหรีดเอาไปทำเป็นเมนูอะไรรับประทานกันนะ
ดูสิว่าแก๊งนางฟ้าตัวงัดกลุ่มนี้
น้องจะไปทำอะไรยังไงดูนะคะนี่คือกลุ่มน้องทีมงานนักแสดงหนังสั้น
ชื่อดังชาวจังหวัดกาลสินนะน้องเขาเนี่ยมียูทูปนะ
ช่องยูทูปของเขาคือตวดงัดโปรดักชั่นช่องดูหนังสั้นอีสานอินดี้
ไปตามกันต่อได้แต่น้องกลุ่มนี้เขาโด่งดังอยู่แล้วในโซเชียล
เขารวมตัวกันออกมาหาจิ้งหรีดตามท้องนาการหาจิ้งหรีดของน้องนี่เห็นไหมคะ
ใส่ไฟส่องกบไปแล้วก็ถือคุถังไว้ด้วยนะพอ
เห็นจิ้งหรีดเดินตามพื้นปั๊บตะคุบเลย
คุบเก็บใส่กุถังเก็บเก็บใส่ไปใช้มือเปล่ากับจับเนี่ยฮะ
ใส่ถังไปหลังจากหาจิ้งหรีดจนได้ปริมาณที่เพียงพอแล้ว
ก็นำจิ้งหรีดมาทำเป็นเมนูยอดฮิตอย่างเช่นเมนู เมนู
เมี่ยงจิ้งหรีด เดี๋ยวก่อนนะ เมี่ยงจิ้งหรีดเพิ่งเคยได้ยินนะ
ได้ยินเมนูยอดฮิตเลยนะขั้นตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นด้วยการก่อไฟ
แล้วก็ตั้งหม้อให้ร้อนแล้วก็ใส่จิ้งหรีดลงไปในหม้อ
จากนั้นเติมน้ำปลาร้าลงไปคุณคนให้เข้ากันให้มันงวดอะ
จนน้ำในหม้อมันแห้งลงเฮ้ยแปลกมาก
เท่านั้นยังไม่พอน้องใบตองคุณชิสาคุณผู้ชมฮะ
มารวมตัวกันแบบนี้ต้องมีอีกหนึ่งเมนูสำคัญก็คือส้มตำ ค่ะ
เขาบอกว่าใส่พริกมะเขือเทศมะนาวมะกอกเส้นมะละกอและก็ทำการตำตำตำ
ให้เข้ากันด้วยนี่มีส้มตำมากินกันกับจิ้งหรีดแบบนี้
หลังจากนั้นฮะก็ทำทำอะไรทำการเทส้มตำเทส้มตำจากในครกนี่แหละคุณดูนะ

บอกเลยนะผมว่ายังมีอีกหลาย อี พี อีกหลายตอน
ไปติดตามกันได้น้องเขาเป็นยูทูปเบอร์ชื่อดัง
ลองเสิร์ชกันดูในยูทูปกับตวดงัดโปรดักชั่น
ไปตามต่อเพราะน้องเขาทำคลิปออกมา
สนุกสนานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ